ที่จังหวัดเชียงใหม่ผู้ชายคนนี้จอดรถข้างถนนคุณผู้ชมคุณวราพรซื้อของเสร็จปั๊บ

พอพี่เขารู้ว่ารถมาชนรถเขาเท่านั้นแหละครับอู่ถอยกรูดมาไกลเลยเห็นไหม
ค่ะโอ้โหกลัวสิกลัวว่ารถมันจะนะฮะพุ่งมาชนตัวเอง
เพราะดีนะครับเจ้าของรถเนี่ยยังเดินไม่ถึงรถไม่งั้นเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บได้
รถคันก่อเหตุชนเสร็จแล้วอยู่ไหนอะชนเสร็จแล้วไปแนบเลย
เหตุเกิดบนถนนสายโชตนาแม่ริมนะครับคุณเอเจ้าของรถเล่าบอกว่าคืนวันที่ยี่สิบหก
สามทุ่มได้เขาเนี่ยขับรถมาจอดหน้าร้านขายอาหารสัตว์นะฮะ
ก็จะลงไปซื้อของในร้านสะดวกซื้ออยู่ติดติดกันพอซื้อของเสร็จครับ
จะเดินกลับไปที่รถไม่กี่ก้าวจะถึงรถอยู่แล้ว
รถยนต์คันสีขาวแล่นมาอย่างเร็วเลยนะแล้วก็มาชนรถของเขา
แล้วก็รถที่จอดอยู่ข้างหน้าอย่างจังแล้วก็ขับหนีไปโลด
คุณเอเล่าอีกบอกว่าโอ้โหมาเถอะผู้ก่อเหตุมาเถอะ
มารับผิดชอบเถอะนะประกันเพิ่งจะหมดเออทำไมรถประกันเพิ่งจะหมด
กำลังจะหมดมันมักจะโดนอย่างนี้นะ
รถเสียหายเยอะครับตัวถังนะครับด้านหลังขวาเนี่ยยุบ
ประตูหลังก็เปิดไม่ได้กันชนหน้าเนี่ยหลุดต้องใช้เชือกฟางผูกเอาไว้
โอ้โหพี่ คุณเอบอกว่า เคราะห์ ดีนะ คือเดินไปยังไม่ถึง ประตูฝั่งคนขับอื้อฮือนี่ดูสภาพอืม
ไม่งั้นละเจ็บนะครับไปแจ้งความไว้แล้วที่สพแม่ริมครับ
สวนออกตามหานะครับจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวจีนนะ
เป็นชาวจีนอาศัยอยู่ที่พื้นที่บ้านห้วยทรายเบื้องต้น
ชายชาวจีนยอมรับว่าขับรถชนจริงแต่ตอนนั้นตกใจเลย
ทำอะไรไม่ถูกกลับบ้านก่อน
สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเมาแล้วขับนะครับ
แต่ผ่านมาสองวันแล้วหลักฐานอาจจะไม่เพียงพอที่จะเอาผิด
แต่ก็ได้นัดผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหาย
เจรจาเรื่องค่าเสียหายเรียบร้อยแล้ว
แล้วจากนั้นก็ดำเนินคดีต่อไปครับ ค่ะ